มาต่อกันที่เรื่องของแก๊สกันหน่อยนะครับ
มีคุณยายคนหนึ่งอายุแปดสิบปีนะฮะ

แต่ว่าดันไปทำสายแก๊สมันหลุดนะฮะ
ไฟไหม้ทั้งบ้านเลยนะครับ

เหลือแต่เสาแล้วนะครับ
ไปฉีดน้ำดับเพลิงที่ลุกไหม้บ้าน
เป็นบ้านแบบใต้ถุนสูงอะนะอยู่ที่บ้านเลขที่สิบเจ็ดทับ
หนึ่งของยายบางสนทิอายุแปดสิบปีแล้วนะครับในตำบลทางช้างอำเภอบางบาน
จังหวัดพระนครศรีอายุทยาบ้านเนี่ยเสียหายทั้งหลังอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
ส่วนคุณยายบางเนี่ยบาดเจ็บถูกไฟคลอกที่แขนสองข้างเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเสนาเพื่อไปรักษาก่อนอาการก็ปลอดภัยแล้วครับ
ทีนี้ยายบางเขาบอกแบบนี้ยายสั่งแก๊สถังใหม่มาแล้วก็มาเปิดทำกับข้าว
ต้องการทำอาหารเย็นนะนะแล้วไฟมันลุกจากสายแก๊ส
แล้วก็ลามไปติดของในบ้านมากมายเลยส่วนเพื่อนบ้านก็บอกว่ายายบาเนี่ยอยู่คนเดียว
อายุแปดสิบแล้วนะอยู่คนเดียวจู่เนี่ยได้ยินเสียงคุณยายตะโกน
ช่วยด้วยช่วยด้วยไฟไหม้เนี่ยฮะคุณยายก็บอกอ่า
ก็เลยบอกคุณยายให้รีบออกมาก่อนแต่คุณยายไม่ยอมลงจากบ้านอ่
คือแบบเหมือนห่วงของอะ ไม่หรอกคือบ้านทั้งหลังอะ
คุณทำใจไม่ได้หรอก แต่คุณยายอายุแปดสิบแล้วไง
ก็ก็ดับเองไม่ได้นะฮะจังหวะนั้นได้ยินเสียงแก๊สระเบิดครับ
โอ้โหชาวบ้านต้องรีบวิ่งขึ้นไปบนบ้านแล้วแล้วไปอุ้มคุณยายออกมาก่อนอะ
เพราะคุณยายเนี่ยเขามัวแต่ไปค้นค้นหาทรัพย์สินอะอืม
เงินทองที่เก็บเอาไว้ไงแล้วก็สุดท้ายก็เอาคุณยายลงมาได้ทันเวลา
แต่ว่าคุณยายถูกไฟไหม้ที่บริเวณแขนไปแล้วนะครับ
สุดท้ายบ้านก็ไหม้หมดเลยข้าวของก็เอาลงมาไม่ทันนะฮะ